มาดูสาวสวยเซ็กซี่กันบ้างนะคะ

ที่ผ่านมาเรานำเสนอภาพเธอแบบเซ็กซี่ตลอด

แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็แบบสวยจริง

แล้วหลายคนเขาถึงขั้นบอกว่าซูดปากกันเลยทีเดียวนี่
คือใส่ยังไงอะเออแบบว่าสวยได้ขนาดนี้

บอกว่าเธอคือนางร้ายสุดแซ่บนะคะที่ครองความเซ็กซี่มายาวนานมาก
ยาวนานกว่าเธอแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะถ้าเจนเดียวกันเนี่ยค่ะ
ได้รับคำชมแบบนี้นะคะไอซ์จะว่ายังไงไปฟังสาวเซ็กซี่ใจดี

ไม่เคยมีใครว่าได้เลยค่ะโอ้โหนานนานทีอะ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบมันก็อยู่ในไอจีของเรา
แล้วเราก็อยากตั้งใจนะการที่ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าแบบบังเอิญเราก็ต้องเอฟชุดมา ต้องเอฟ
มา เราก็ต้องแบบว่าเนอะใช่ไหมเราก็ต้องใส่แล้วเราก็แบบคืออย่างชุดแดงอะ ก็คือไม่ได้คิดว่าจะใส่แล้วไปเดินเล่น
ที่ไหนก็คิดแค่แบบชุดนี้เหมาะกับไอจีเนอะแล้วก็แค่นั้นเอง
งอะไรอย่างเงี้ยตัวนั้นมันคือวันพีชนะเธอ มันธรรมดา ธรรมดา อืม เรื่องความเซ็กซี่ความแซ่บ ขอบคุณค่ะ แต่สำหรับเราอาจจะ อยู่มานานทำให้คนแบบนึกถึงเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
จริงออร่าแหละ อันนี้เขาถ่อมตัวหรือเปล่าพี่แจ๊คเขาบอกนั่นชุดวันพีชนะ
แต่จริงใส่ชุดไหนก็สวยเนี่ยชุดมาแถลงข่าวเมื่อสักครู่ชุดดำก็ยังสวยเลยคุณผู้ชม
แต่ชุดแดงนี่ใส่อยู่บ้านเฉยนะไม่ได้ออกมาไหน

ร่าคนเขามีความรักหรือเปล่าเขาประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ซื้อบ้านสี่สิบล้านหรือเปล่าก็เลยเป็นแบบนี้
คุณก็รู้เยอะอีกแล้ว